ปีสามกับน้องปีหนึ่งมันเป็นการฆ่าสางแค้น
เพราะอะไรเคยมีเรื่องกันอยู่แล้ว

ปีหนึ่งสู้ไม่ไหวเอามีดมาจึ๊ก

เอาอีกแล้ว
โดนเตะ อันนี้วิ่งมาแล้วล่วงตรงนี้ มันวิ่งมา

โดนโดนข้างหลังใช่ไหมใครมีใครเห็นบ้างอะ เห็นว่ามีมีดแต่ว่า ต้องดูตะแคงฝั่งเนี้ยครับฝั่งต้องดูข้างฝั่งนี้นะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้น อ๋อ
เกิดขึ้นที่วิทยาลัยเลยนะ
อีกแล้ว เนี่ย อยู่ในสถานศึกษาเลย
ใช่ค่ะแล้วรุ่นพี่ปี๓โดนแทงเข้าไปกลางหลัง
ท้ายที่สุดรุ่นพี่นี่เสียชีวิตนะคะ
นี่เป็นวิทยาลัยอยู่ในอำเภอเมืองที่จังหวัดสุโขทัยค่ะ
แผนกช่างยนต์โดนแทงเลือดท่วมเลยค่ะแล้วก็นอนนิ่งไปแล้ว
เจ้าหน้าที่นำตัวส่งโรงพยาบาล ท้ายที่สุดก็เสียชีวิต
ปวชปีหนึ่งอายุสิบหกปีแผนกช่างก่อสร้างวิทยาลัยเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ
ก็ตัวรุ่นน้องได้รับบาดเจ็บเพราะว่าคิ้วเขาแตกโดนต่อยไง
ก็มารักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยคุณผู้ชมอันนี้ภาพขวาเนี่ยคือรุ่นน้องนะคะตำรวจสภ.เมืองสุโขทัยเนี่ยไปคุมตัว
ได้ที่ห้องฉุกเฉินเพราะว่ารุ่นน้องพอตัวเองโดนต่อย แล้วแทงรุ่นพี่แล้วตัวเองก็ไปรักษาแผลที่โรงพยาบาล ตำรวจเลยไปรวบตัวได้ ครับ อ๋อ
แล้วก็ชกต่อยกันผมสู้เขาไม่ได้หรอกผมตัวเล็กกว่าเขา
โดนปีสามาต่อยคิ้วแตกเลยคิ้วซ้ายผมก็โมโหผมพกมีดอยู่ในกระเป๋าไง
ก็จึกแทงไปกลางหลังรุ่นพี่เนี่ยหนึ่งครั้ง โหย คนนี้พกมีดอย่างนี้มาเหรอ โอ้โห
อันนี้เดี๋ยวมันจะต้องถามต่อเรื่องเกี่ยวกับการตรวจอาวุธตอน ที่เข้ามาใน สถาบันด้วยนะคุณผู้ชมเออใช่เนาะ
แล้วมีดเล่มนี้เขารีบเอาไปซ่อนหลังจากนั้นก็มาทำแผลที่โรงพยาบาล
ตรงคิ้วซ้ายที่แตกอะนะคะตำรวจก็แจ้งข้อหาเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้อื่นถึง
แก่ความตายแล้วก็ยึดมีดปลายแหลมนี้ยาวหนึ่งฟุตเอาไว้
เพื่อนของรุ่นพี่ปีสามที่ตายเนี่ยเพื่อนของนายเอเนี่ยเล่าให้ฟัง
บอกว่าประมาณสักเก้าโมงเอกับเพื่อนอะ
สี่คนไปเจอกับกลุ่มของในบีในบีคือรุ่นน้อง
แล้วก็ท้าทายกันแล้วก็ต่อยกันเพื่อนจริงไปห้ามแล้วนะ
แยกกันไปรอบแรกเขาบอกว่าไอ้ตอนรอบแรกเนี่ย
คุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูคลิปนี้อันนี้คือคลิปที่เขาถ่ายไว้ค่ะ
โอ้โหนี่ก็ตุ๊บตับตุ๊บตับอย่างที่คุณผู้ชมเห็นแล้วนะ
อืมแล้วหลังจากนั้นนะฝั่งกลุ่มในบี
ในบีคือคนก่อเหตุเนี่ยนะปีหนึ่งเนี่ยนะ

พวกมาเพิ่มแล้วคุณผู้ชมคิดดู นี่จังหวะนี้เสียเปรียบแล้ว
ใช่กลายเป็นเท่าไหร่สามสิบลุมสี่เลยนะ ใช่ โอ้โห เอาที่ไหนไปสู้
ก็ใช่ไงแล้วก็ทะเลาะก็ชกต่อยกันอีกหลังจากนั้นบีที่เป็นรุ่นน้องเนี่ย
เอามีดพกมาแทงหลังของรุ่นพี่คือนายเอจนรุ่นพี่น่ะเสียชีวิตน่ะนะคะ
แล้วพ่อของในบีในบีคือคนก่อเหตุก็เล่าบอกว่าลูกผมกับทางรุ่นพี่น่ะ
เขามีเรื่องขัดแย้งกันมาหลายครั้งแล้วแหละแล้วกลุ่มรุ่นพี่น่ะก็คือกลุ่มบึงสนม
ส่วนกลุ่ม ลูกชายผมเนี่ยคือกลุ่มหนองจิกลูกชายเล่าให้ฟังบอกว่าถูกกลุ่มบึงสนมมาทำร้ายร่างกายประจำเลย
เวลากลับมาเนี่ยบางทีก็มีแผลกลับมาบ้านจนมารอบนี้ลูกชายเขาเล่าให้ผมฟังบอกว่าตอนเช้าไม่ได้กินข้าวออกจากบ้านก็เลยไปหาข้าวกิน
แต่เจอกับกลุ่มนั้นน่ะกลุ่มบึงสนมนั่นแหละเข้ามารุมทำร้ายตอนแรกอะเจ็ดรุมหนึ่งรุมลูกผมก่อน ลูกผมก็เจ็บที่ตาขวา
ลูกผมก็เดินไปล้างตาที่ห้องน้ำแล้วหยิบมีดฟันหน่อไม้เอาแล้วเอามาจากไหนอะพ่อ
จริงมีดฟันหน่อไม้ผมลืมเอาไว้ที่เบาะรถแล้วลูกผมมาหยิบมาไว้ป้องกันตัว
ทีนี้พอเจอกลุ่มบึงสนมเข้ามามารุมทำร้ายอีกลูกผมก็แบบอ้าวลูกผมโดนโดนแบบนี้ก็ต้องป้องกันตัวสิ
แล้วก็โดนในเอเอาจริงลูกผมไม่ได้ตั้งใจหรอกจะไปแทงรุ่นพี่น่ะ
ผมก็เสียใจนะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวรุ่นพี่ด้วย
ซึ่งทางด้านพ่อแม่ของนายเอก็เตรียมจัดงานศพให้กับลูกชายนะคะพ่อและแม่บอกว่าทำใจไม่ได้หรอก
เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกระทันหันพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าลูกชายเนี่ยไปมีเรื่องอะไรกับกลุ่มรุ่นน้องผู้ก่อเหตุ
ยอมรับเหมือนกันว่าเอาจริงวัยรุ่นมันก็คงจะมีบ้างแหละ
เรื่องทะเลาะวิวาทแต่ว่าจริงๆมันควรจบที่ห้องปกครองมันไม่ควรจบด้วยความตายแลกด้วยชีวิตแบบนี้ อืม
ก็ยืนยันจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะคะแต่อย่างหนึ่งอะที่แม่คาใจว่าเอ๊ะทำไมวิทยาลัยไม่รีบส่งตัวลูกชายไปโรงพยาบาลคือถ้าเกิดว่าเกิดเหตุแล้วรีบส่งตัวไปเนี่ยจริงๆวิทยาลัยก็อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลน่าจะช่วยชีวิตได้ทันหรือเปล่ารวมถึงอีกหนึ่งคำถามคือการเอาอาวุธเข้ามาในเขตวิทยาลัยจริงๆทางสถาบันก็ต้องมีการตรวจตราแล้วก็ห้ามนำอาวุธเข้ามาแต่ก็ไม่รู้ว่า
หลุดรอดไปได้ยังไงนะคะ อืม แสดงว่าคำว่า
วัยรุ่นลูกผู้ชาย
มันก็ต้องมีเรื่องกันบ้างแหละ

เพราะว่าพอมีทีไรแล้ว

แต่ลักษณะเนี่ยที่ขนกันมาสามสิบแล้วไปลุมสี่นี่สิคุณผู้ชม
ไม่แน่ใจมันเป็นการป้องกันตัวหรือเปล่านะ